เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้วิเคราะห์กันต่อเนื่องเลยค่ะ
เป็นประเด็นข้อเสนอเรื่องที่มาของสวนะคะ
ซึ่งคสชนั้นส่งให้กับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

จากการที่นายกรัฐมนตรีค่ะอยากจะให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะเชิญ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้วันนี้
อยากจะเริ่มด้วยรายการภาษาไทยวันละคำครับ อันเนื่องมาจากคสช.ลงนามไปถึงกรรมการร่าง
เรื่องการปรับแก้รัฐมนูล ที่ว่าต้องใช้แบบภาษาไทยวันละคำ
เพราะว่าหนังสือพิมพ์เขาหยิบคำไปพาดหัว สามภาษาสามคำเลยนะครับ
อย่างตัวอย่างกรุงเทพธุรกิจเนี่ย เขาใช้คำว่าข้อเสนอครับ
ชี้ข้อเสนอคอสชมีน้ำหนัก ชี้ข้อเสนอคอสชมีน้ำหนัก
แต่ว่าพอไปดูข่าวสด เขาใช้คำว่าไกด์ไลน์ครับ
มีชัยได้รับแล้วไกด์ไลน์คอสช ไกด์ไลน์ก็คือว่า
บอกให้เลยว่าแนวทางมันจะเป็นยังไงเขาเรียกว่าไกด์ไลน์
เป็นหัวข่าวเล็กอยู่ในมติชนเนี่ยครับ
แต่นี่พอมาดูของไทยรัฐสิครับ ไทยรัฐใช้คำว่าใบสั่งครับ
ใบสั่งคอสชแก้รัฐมนูลถึงมือมีชัย
นี่ ข้อเสนอ ไกด์ไลน์ ใบสั่ง มาจากเรื่องเดียวกันนะครับ
แต่ว่าจะใช้คำอะไรก็ตามแต่ทบทวนอีกทีเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ เริ่มต้น เรื่องของสวที่ว่าจะมีการสรรหามาแทนเลือกกันเองเนี่ย
มาจากพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
คนที่เห็นด้วยตามมาพลเอกประยุทธ์ หัวหน้าคอสช.
แล้วในหนังสือที่ส่งไปถึงกรรมการร่างเมื่อวาน
ลงนามโดยพลเอกธีรชัยนาควานิช เลขาธิการคสช.
นี่ สามคน แล้วข้อเสนอที่ว่านี้ ไม่ใช่แค่ข้อ

เป็นข้อเสนอร่วมระหว่างคสช รัฐบาลสปทและสนช.

ฉะนั้น จะเรียกว่าใบสั่ง จะเรียกว่าไกด์ไลน์
หรือจะเรียกว่าข้อเสนอแนะ ไม่รู้
ลองไปฟังดูสิครับว่าคนที่เขารับข้อเสนอแนะ
รับไกด์ไลน์รับใบสั่งเขาคิดยังไง
เนี่ยอาจารย์มีชัยนี่แหละครับประธานกรรมการร่าง
นักข่าวไปถามกับอาจารย์มีชัย
ว่าอาจารย์มีชัยคณะกรรมการร่างเนี่ย
จะให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะ

อาจารย์มีชัยบอกว่าต้องให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ท่านเป็นคณะผู้บริหารประเทศมีความสำคัญ
ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่ท่านเสนอมา
นักข่าวถามว่า จะให้ความสำคัญ ระดับกี่เปอร์เซ็นต์
นี่ บอกว่าบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้

ชาวบ้านเขียนจดหมายมาฉบับเดียวเนี่ย
ยังต้องพิจารณาเลยนับประสาอะไรกับแม่น้ำสี่สาย
ฉะนั้นฟังดูอาจารย์มีชัยเนี่ย
ท่านก็ตอบเลี่ยงส่วนที่ว่า
จะทำตามหรือไม่ทำตามเนี่ย
อาจารย์มีชัยเคยพูดไว้เมื่อ สามสี่ วันก่อน
บอกว่าเสนอได้สั่งได้
แต่จะทำตามหรือไม่เป็นเรื่องของกรรมการร่าง
มาอีกคนนึงคนนี้ก็สำคัญ
เป็นโคศกของกรรมการร่าง
อาจารย์อุดม รัฐอมฤต
อาจารย์อุดมบอกว่า
ได้เห็นแล้วมีสี่ห้าแผ่น

ประเด็นอะไรบ้างยังบอกไม่ได้
วันนี้ จริงแล้ว
น่าจะแถลงว่ามีประเด็นอะไรบ้าง
แต่อาจารย์อุดมบอกว่า
ต้องให้คอรมอคอสช แถลงก่อน
ให้แถลงออกมาก่อนว่า

มีข้อเสนอให้ปรับรัฐมนูล

แล้วให้อธิบายกับประชาชนด้วย
ว่าในข้อเสนอแต่ละข้อนั้นเนี่ย
มีความจำเป็นจะต้องปรับ

อันนี้เท่ากับโยนหินถามทางเลยครับ
เพราะว่าถ้ารัฐบาลบอกออกมาว่า
ให้แก้กี่ข้อแต่ละข้อแก้ยังไง

ก็รอฟังเสียงประชาชนสิ
ถ้าประชาชนมีซุ่มเสียงว่าเห็นด้วย
อ้าวกรรมการร่างก็คิดอีกแบบหนึ่ง
แต่ว่าถ้าคอรมออธิบายมาแล้วเสนอมาแล้ว

อ้าว กรรมการร่างเขาก็คงจะต้องพิจารณาอีกแบบหนึ่งว่าจะเอายังไง
ฉะนั้น นี่เป็นกลมของคณะกรรมการร่างหรือเปล่า
ที่บอกว่าแทนที่ตัวเองจะเปิดเผยและบอกสื่อเลย

ให้รัฐบาลให้คอรมออธิบายสักรอบหนึ่งก่อน
ว่ามีเหตุผลอะไรที่เสนอไปอย่างนั้น

โดยเฉพาะประเด็นของสวนี่แหละ
ถอยกลับไปหน่อยหนึ่งมีคนถามว่า

ร่างกับแม่น้ำสี่สาย
ไม่คุยกันเสียตั้งแต่ต้น
ไม่คุยกันซะตั้งแต่ต้นว่าประเด็นหลัก
เรื่องสวเนี่ยจะเอายังไง
กรรมการร่างจะได้ร่างออกมาเป็นทิศทางเดียวกัน
แต่นี่เมื่อไม่ได้คุยกันมาแต่ต้น
แล้วการร่างรัฐมนูลก็ดูเหมือนว่า
แต่ละเรื่องเหมือนกับร่างกลางแจ้งร่างผ่านสื่อ
ในที่สุดกรรมการร่าง ก็ไปออกแบบมาว่า
ให้สวเลือกกันเอง
แต่ว่าเมื่อหัวหน้าคอสช.
ไม่ใช่หัวหน้าคอสชรองนายกฝ่ายความมั่นคง
บอกว่าให้มีการสัญหา
ก็พูดง่ายก็คือว่าเหมือนกับคอสชเป็นผู้แต่งตั้ง

พลเอกประยุทธ์หัวหน้าคอสชนายกรัฐมนตรีเห็นด้วย
แล้วก็ร่างจดหมายส่งมาโดยหัว

ออกทางใดทางหนึ่งก็ต้องมีคนเสียหน้า
ถ้าออกมาเหมือนกับกรรมการร่าง

คอสชแม่น้ำสี่สายก็เสียหน้า

และถ้าสมมุติทำทุกอย่างตามข้อเสนอ
กรรมการร่างก็จะเสียหน้าว่าในที่สุดก็ต้องเปลี่ยน

มีคนบอกให้ดูทางออกพบกันครึ่งทาง
ก็คือว่าเอาในส่วนที่แม่น้ำสี่สายเสนอเข้าไปนี่แหละครับ
ไปใส่ไว้ในบทเฉพาะการ
แล้วร่างรัฐมนูลของอาจารย์มีชัยที่ร่างไว้คงเดิมไว้
ก็แปลว่าบทเฉพาะการใช้เวลาห้าปี
นี่ถ้าทางออกมาครึ่งทางอย่างนี้ไม่มีใครเสียหน้า
แต่ว่าสังคมการเมืองพักการเมืองจะว่ายังไงเดี๋ยวดูกันต่อ
เรื่องของแท็กซี่ที่พูดไปเมื่อวาน

เพราะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่าเรื่องนี้กรมการขนส่งทางบก
รับลูกจากนายกมาเอาจริงแน่
เรื่องที่หนึ่ง แก้กฎหมาย
จะไปแก้พรบ เพื่อที่จะให้มีโทษปรับ แรงขึ้น

โทษปรับที่ว่านี้แรงแค่ไหนล่ะครับ
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน นะฮะ
ขณะนี้ร่างพรบดังกล่าวอยู่ในชั้นกฤษฎีกา
กฤษฎีกาไปดูเสร็จปั๊บผ่านคอรมอพอคอรมอเอาเข้าสภา
ก็คิดว่าอย่างเร็วเนี่ยใช้เวลาเป็นปี
แต่ว่าจะไปรอกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้
กรมการขนส่งก็จะมีวิธีการที่จะเอาจริงกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ก็คือว่าไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แล้ว
แล้วยังพูดไปถึงเมืองท่องเที่ยวด้วย
เชียงใหม่พัทยาภูเก็ต ที่ไหนอีกหาดใหญ่
แท็กซี่จะไม่ปฏิเสธคนโดยสารเด็ดขาด
เพราะมันเป็นภาพพจน์เป็นหน้าตาของ ของการท่องเที่ยว
ก็คอยดูสิครับว่าคำสั่งของอธิบดีนั้นจะเป็นยังไง
ทำยังไงที่คนไทยโบกแท็กซี่
พอแท็กซี่จอดปั๊บเปิดประตูขึ้นนั่ง
รถเคลื่อนก่อนแล้วถึงค่อยบอกว่าไปไหน
ไม่ใช่จอดแล้วถามก่อนว่าจะไปนั่นมานี่
แล้วต้องรอคำตอบว่าไปหรือไม่ไปเสียเวลา
รถที่ตามมาก็ติด พลอยชะงักไปหมด
ไม่ต้องไปไกลหรอกครับแค่ฮ่องกงเนี่ย
เวลาไปโบกแท็กซี่ท่านผู้ชมที่เคยไปฮ่องกง
โบกปั๊บขึ้นไปนั่ง

เขาคิดตามนั้น นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่
ทำยังไงให้แท็กซี่บ้านเราเป็นอย่างนี้
ปัญหาจะได้จบครับนี่คือขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้เรื่องของปัญหาแท็กซี่
พูดถึงเรื่องกระบวนการร่างกฎหมายก็ใช้เวลานาน
ส่วนเรื่องของการร้องเรียนหลังจากนี้พอร้องเรียนแล้ว
ทำอย่างไรถึงจะเด็ดขาด การแก้ไขปัญหาเป็นรูปธรรมก็
ไม่รู้ล่ะถ้านายกพูดขนาดนี้แล้วกรมการขนส่งยังทำไม่ได้

ขอบคุณคุณสุภาพ ค่ะขอบคุณครับ ครับ
ก็คงเป็นเรื่องที่กรมขนส่งต้องรับนโยบายท่านนายกกันต่อไปนะฮะ
ถ้าไม่ทำคงจะต้องถูกปฏิรูปอีกหนึ่งกรมนะครับ